คุณผู้ชมคะวันนี้นักแสดงและผู้กำกับชื่อดังจากฮอลลีวูดสตีเวนซีกัลได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีค่ะ
หารือเกี่ยวกับการร่วมลงทุนสร้างภาพยนตร์ระหว่างประเทศ
นายสตีเวนซีกอลนักแสดงและผู้กำกับหนังฮอลลีวูดพร้อมด้วยนายมาลีอุทัยเฉลิม
ประธานที่ปรึกษาสมาคมอุตสาหกรรมถ่ายแบบและผู้ประกอบการไทย
และนายเอ็ดเฟิร์ดกิติประธานแฟชั่นทีวีประเทศไทย
เข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรีที่ตึกบัญชาการธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
นายสตีเวนซีเกิลก็เปิดเผยภายหลังการหารือว่าขอแสดงความเสียใจกับคนไทย
ต่อการสูญเสียพระราชาที่ยิ่งใหญ่พร้อมกับกล่าวถึงความประทับใจของตัวเอง
ที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงทำงานเพื่อประชาชนคนไทยมาโดยตลอด
ช่วยเหลือชาวนาทรงเป็นนักประดิษฐ์หลายอย่างแล้วก็มาช่วยเหลือประชาชน
เนื้อหาจากเรื่องจริงเกี่ยวกับการปราบรามขบวนการค้ามนุษย์ในไทย
ที่จะสะท้อนความสวยงามของประเทศไทย วัฒนธรรมที่ดีและมวยไทย
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้ฝากให้นายซีเกิลให้ช่วยสร้างภาพพจน์ที่ดีให้กับประเทศไทยด้วย
ขอให้เข้าใจประเทศไทยที่พยายามปราบรามขบวนการค้ามนุษย์อย่างเต็มที่
จนขณะนี้ทางสหรัฐอเมริกาได้ยกระดับจาก Tier สาม เป็น Tier สอง แล้ว
พลโทวีรชนสุคนธปฏิภาครองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า นายสตีเวนซีโกรู้สึกผูกพันกับประเทศไทย และยังนับถือศาสนาพุทธมากว่า สี่สิบ ปีนะคะ
การมาเยือนไทยและพบนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ เพื่อต้องการจะช่วยเผยแพร่การท่องเที่ยวและวัฒนธรรมไทย
รวมทั้งอยากมีส่วนร่วมในการส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย และสถานที่ถ่ายทำในไทย ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทราบว่ารัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมการลงทุนในสาขาที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์
จึงมองว่าเป็นโอกาสดีในการลงทุนด้านนี้ ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา หารือถึงความร่วมมือด้านภาพยนตร์ระหว่างกันต่อไปค่ะ